นายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา
พร้อมหัวหน้าส่วนราชการคณะสตาฟโค้ช
ทั้งทีมชายแล้วก็ทีมหญิง
ร่วมประกอบพิธีบวงสวงศักระอนุสาวรีย์เท้าสุระนารี
ก่อนการจัดงานวันฉลองวันแห่งชัยชนะท่านท้าวสุรนารีประจำปี สองพัน
ที่จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ถึง สาม เมษายนนี้
พิธีบวงสรวงได้มีการตั้งประรำพิธีกลางแจ้งหน้าอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี
มีการจัดเครื่องบวงสวงอาหารข้าวหวานรวมทั้งไข่ไก่สด
จำนวน หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า ฟองมาตั้งสักการะบูชาคุณย่าโม
หลังเสร็จสิ้นพิธีผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา
ทีมงานสตาฟโค้ชและนักกีฬาวอลเลย์บอล
ได้ร่วมกันแจกไข่ไก่จำนวน หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า ฟองให้กับประชาชน
เพื่อเป็นการแก้บนหลังทีมนักวอลเลย์บอลทั้งทีมชายแล้วก็ทีมหญิง
ในชื่อทีมนครราชสีมาหุ้ยหวังคิวมินซีวีซี
คว้าแชมป์วอลเลย์บอลลีกมาครองได้เป็นผลสำเร็จทั้งสองทีม